ร้องได้ให้ล้าน

รุนแรงเกินไป
มันสะเทือนหดหัวใจอาย
หยุดเอาไว้สะเว้าเด้อลา
อยู่กันมาดนต้องมีสักหน

ผิดใจกันก็เรื่องธรรมดา
อย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว
เรียบร้อยครับจบไปแล้ว

มันจะมีท่อนสร้อยเข้าอีกท่อนหนึ่งถูกไหม
พี่เป๊กแอบเห็นเชนแบบงึกงักอยู่นิดนึง

แล้วเราใจหายแวบเลยไหม

แต่คำครบและยังชัดอยู่นะครับ

ไปให้ถึงเพลงที่แปดให้ได้นะครับ

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนี้
น้องเชนร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
ได้

น้องเชนร้อง

ร้องได้ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน แต่ก่อนอื่นเลยคือ
เกือบไปแล้ว โอ้ยวาดเสียวกันทั้งสตูเลยเพราะว่ามีความมะงึกมะงักอยู่ตรงนั้นนะฮะ
เป็นไงฮะเชนหัวใจเต้นดึ๊บเลยฮะหัวใจเต้นดึ๊บเลย
ถ้าร้องได้ก็รับเลยค่ะสี่หมื่น
สำเร็จครับจากเพลงของคุณไม้พิรมพรนั่นเองนะครับกับ
คำสาลานะครับ
ก็เป็นเพลงที่คุณพ่อสอนให้ร้อง

ถึงแม้ว่าจะขาดช่วงไปนิดนึงแต่ว่าก็ร้องจนครบ
คือจริงแล้วคำครบแต่เขาดันมีแบบเหมือนเขาไม่มั่นใจแล้ว
นิดนึงมีอึกอึกอย่างนี้คุณแม่ก็เห็นถูกไหมคะ

รู้สึกแบบกำลังคิดอยู่ว่าเขาจะไปต่อไหม
หรือเขาจะหยุดแต่พอแบบเห็นเขาไปต่อเราก็รู้สึกแบบ
ก็ยังใจชื้นแต่ก็ไม่มั่นใจว่า

จะถูกไหม จะเก็บคำมาทันไหม

เป็นห่วงด้วยว่าถ้าเกิดผิดจริงเขาจะรู้สึกเสียใจขนาดไหน
เชนเองก็รับรู้ได้ว่าถ้าเกิดเขาประกาศมาว่าร้องผิดเราจะเสียใจแค่ไหน

ครับผมไม่รู้เลยแต่วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วอะ
เดี๋ยวก่อนนะผมไม่รู้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วถึงมันจะผิดผมก็ไม่เสียใจอย่างนี้เหรอ

ดีแล้วนะครับที่คิดแบบนี้ได้นะครับเราทำเต็มที่แล้ว

ตะโกนเลยเรื่องแบบนี้ต้องตะโกนไม่ต้องกระซิบหรอกตะโกน

พี่สวยมาก
อยู่มาสี่สิบปีไม่มีใครเคยพูดเลย

ต้องการอะไรล่ะพูดอย่างนี้ต้องการ
มันต้องมีมันต้องมีนัยยะอะไรสักอย่างแอบแฝงอยู่มีไหมหรือจริงใจไม่มี

เจอกันตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงแล้วเป๊กกำลังเดินใส่แว่นงวงเงียลงจากรถเขา

นี่ โอ้โหสงสัยเมื่อคืนได้กินอิ่มนอนหลับเต็มที่นะ
เดี๋ยวเราให้พักเพราะว่าตอนนี้ตื่นเต้นแล้วหวาดเสียวเหลือเกินแล้วดูจากคุณตาคุณยายแล้วก็อยากจูจีกันแล้วแหละ

จบจากรายการของเราค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูอีกหนึ่งรายการนะคะ
เป็นรายการที่ดีมากๆเลยค่ะมากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
คำถามกับเงินหนึ่งล้านบาทและพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ความฝันของผมใกล้มาถึงแล้วครับ
ผมจะเอาเงินมาปลดหนี้ให้ยายกับตานะครับ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่
นี่เหมือนไปกินเสื้อสูทพี่ก๊อตจักรพันธ์มาเลยนะครับเนี่ย

เป็นโน้ตแบบคลาสสิกของการตรึม

เลยว่าเพลงนี้ถ้าไม่หยุด

เชนรู้ไหมว่าพ่อแม่เหนื่อย

แม่เนี่ยต้องไปทำงานไกลเราคิดถึงแม่ไหม ครับ
ถ้าเลือกได้อยากให้แม่มาอยู่ใกล้แล้วนอนกอดกันทุกคืนไหม
ปกติผมก็กอดแม่ทุกคืนครับ
พอแม่ไปผมก็คิดถึงแม่ แล้วคำว่าหากัน มือนั้นมันเหียทิม